โรงเรียนของหนู

แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่
ครูและนักเรียนนะฮะจากโรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า
จังหวัดบุรีรำจะได้รับอุปกรณ์กีฬาและเครื่องเล่นสนามไปได้หรือไม่นะครับ
ขึ้นอยู่กับคำตอบสี่ข้อครับในวันนี้นะฮะ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับชุดอุปกรณ์กีฬามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับชุดอุปกรณ์กีฬามูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาท
ตอบถูกสามข้อรับชุดอุปกรณ์กีฬาและเครื่องเล่นสนามมูลค่า หกหมื่นสองพัน บาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับชุดอุปกรณ์กีฬาเครื่องเล่นสนาม

ตัวเล็ก

พร้อมค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

คัดแยกลูกบอลสีฟ้าและสีชมพู
และบอกจำนวนของแต่ละสีให้ถูกต้อง

สีชมพูทั้งหมดเก้าลูกนะครับ

เก้าค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กน้อยทั้งสองคนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้

ก็คือได้ใส่ลูกบอลไว้สีละเก้าลูกนะฮะ

เพราะฉะนั้นนะครับข้อแรกทำไปได้แล้ว
ได้รับชุดอุปกรณ์กีฬามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
เรามาลุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมมาเอาใจช่วยนะครับ

ในวันนี้นะครับผมจะเลือกเฉลยข้อที่๒
จากเรื่องจังหวัดบุรีรำครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบุรีรำ

ส้มโอเลือกตอบตัวเลือกที่๓ภาพที่๓

สองนี้นะฮะรับชุดอุปกรณ์กีฬา

ถูกครับ

ค่ะ

ท

ตอบที่
ถูก

ไม่ได้
ถูกครับ

ท

ที นี่

มูลค่าแสนกว่าบาทนะรับกลับไปเลยในวันนี้

ได้

นี่

ทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกพัน
ดร้อยบาทจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ได้รับ

แก่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน

บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
บริษัท กัฟ เอเนอร์จี้ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนครับ
เราได้เห็นรอยยิ้มของคุณครูและนักเรียนนะครับในวันนี้นะครับ

ไปพบกับเรื่องราวของคุณครูและนักเรียนที่น่ารักที่โรงเรียนใด
ห้ามพลาดในเกมต่อชีวิตแคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนูนะครับ
วันนี้ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

ปิดตาแล้วโยนลูกบอลให้ลงตะก้าจำนวนสิบลูกภายในเวลา สามนาทีครับ

หมุนหมุนหมุนหมุน ไม่ลง

เร็ว สิบลูก

โรงเรียนของหนู